มาดูข่าวของเราบ้างข่าวเช้าสดใสนะครับคุณเทศกาลตรุษจีน
ใช่ค่ะหนึ่งจุดใหญ่ที่บอกไปแล้ว
ที่จังหวัดนครสวรรค์ปีนี้หนึ่งร้อยเอ็ดปีแล้ว
สำหรับการจัดงานตรุษจีนที่นครสวรรค์
ภายใต้ชื่องานว่า หนึ่งร้อยเอ็ด ปีศตวรรษใหม่แห่งพลังศรัทธา

ท่ามกลางประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ไปชมงาน
ยิ่งใหญ่สวยงามตระการตาจริงวันเปิดงานนะคะ
สวรรค์ปากน้ำโพนี่ไม่ต้องห่วงเลยเขาจัดงานใหญ่นะฮะ
เทศกาลตรุษจีนนครสวรรค์ หนึ่งร้อยเอ็ด ปีศตวรรษใหม่แห่งพลังศรัทธานะคะ
เปิดอย่างเป็นทางการช่วงค่ำเมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม มกราคม
มีนักเรียนโรงเรียนยุวพัฒน์ขับร้องเพลงพระราชาผู้ทรงธรรม
ก่อนจะเปิดตัวนางสาวทัศยาพรวงศักดิ์สิริกุลหรือน้องเมมี่
อายุสิบหกปีเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม
อันนี้เป็นหนึ่งตำแหน่งนะคะที่หลายคนจับตามองทุกปีจะเป็นใคร
และมีการแสดงกลองฉลองตรุษจีนชุดเพรีเบิกฟ้าบูชาถวยเทพด้วยนะคะ
เป็นประธานในพิธีตีกลองเปิดงานอย่างเป็นทางการ
บรรยากาศภายในงานคึกคักนะคะมีประชาชนสนใจเข้าร่วมงาน
ไปชมแสงสีเสียงเป็นจำนวนมากค่ะ
น้องมีมี่เป็นองค์สมมุติของเจ้าแม่กวนอิมประจำปีนี้นะคะ ครับ
ส่วนอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนักท่องเที่ยวชอบไปดูเลย
โคมไฟ ถ่ายรูปด้วยเลยนะ
ใช่ค่ะปีนี้มีการประดับโคมไฟเต็งล้างคู่ใหญ่ที่สุด

เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะหกเมตรความสูงสี่เมตรครึ่ง
พร้อมเขียน หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามจำนวนปีของการจัดเทศกาลตรุษจีนที่เมืองปากน้ำโพด้วย
นอกจากโคมไฟเต็งลังใหญ่ๆนี้แล้วมีโคมไฟต่างๆอื่นๆด้วยนะคะ
สื่อถึงแสงสว่างและความเป็นสิริมงคล
รวมทั้งความศรัทธาตามความเชื่อที่ว่าเทพเจ้าจะประทานพร
และนำความสุขมาให้กับทุกคนในช่วงเทศกาลนี้
นอกจากนี้ยังมีอุโมงคมไฟด้วยนี่
ประดับตามเส้นทางสายหลักรวมถึงหุ่นโคมไฟมังกร
เสริมมงคลตั้งตรงานนี่ค่ะเก้าตัวด้วยกัน
มีประชาชนที่เขาไปถ่ายรูปเก็บความสวยงามไว้ที่
เป็นที่ระลึกเต็มแน่นถนนเลย
งานเทศกาลตรุษจีนเมืองปากน้ำโพจัดต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะคะ
ไปจนถึงหนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะไปถ่ายรูปได้มีรูปมังกรด้วยโคมไฟมังกร
สวยงามมากๆนะครับงานที่ปากน้ำโพบอกแล้วว่ายิ่งใหญ่ทุกปีจริงๆนะครับ